แต่ว่านี่อันนี้เลิกพักไม่ได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม

แต่ล่าสุดกลับมาแล้วนะคะนี่เลย
สัมภาษณ์กันลุคมันดูแวมไพร์ดูเป็นหล่อแบบมายาวนานแล้วนะเออ
สำหรับพี่โดมค่ะผอมลงด้วยหน้าใสกริ๊กเลยนะคะ
พี่โดมก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะว่าเป็นความตั้งใจ
ปีนี้จะทำให้ตัวเองกลับมาปังบนเส้นทางดนตรีอีกครั้งหนึ่ง
โดยตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามีละครติดต่อมาเยอะมากเลย
แต่ว่าพี่โดมเนี่ยไม่ขอรับเลยสักเรื่องหนึ่งค่ะเพื่อเอาเวลาทั้งหมดเนี่ย
ทุ่มเทกับการทำค่ายเพลงของตัวเอง โดยช่วงสงกรานต์นี้ค่ะ ค่ะ
พี่โดมเนี่ยเตรียมปล่อยซิงเกิลของตัวเองออกมานะก่อนค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เตรียมปั้นเด็กใหม่ออกมาเฉิดฉายเลยรวมไปถึงงานรวมตัวบนเวทีด้วย
คอนเสิร์ตแกรมมี่อาร์เอสไงเขาเพิ่งจัดแถลงข่าวไปโอ้โหดิฉันบอกเลยว่าม่วนจอยมากนะ
ทั้งฝั่ง อาร์ เอส แล้วก็ฝั่งแกมมี่ค่ะพี่โดมเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โห
คอนเสิร์ตครั้งนี้เดี๋ยวได้เห็นกันเพราะพี่เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยไปฟังเสียงพี่
โดมค่ะ บอกว่าทำเพลงอยู่

เน้นเน้นเลยตอนนี้ละครไม่รับ

กำลังเริ่มที่จะ invest ไปกับศิ

สงการมีแล้วฮะเพลงใหม่เนี่ยใช่

ฟังง่ายครับเพลงนี้เป็นเพลงช้าด้วย
นะไม่ได้ฟังเพลงพี่โดมนานแล้วเนาะ อยากฟังผลงานพี่

การไปเลือกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งร้าน

ก็เลยตัดสินใจนะพับ

ทำงานก่อนค่ะ
ร้านที่สยามครับผมผมก็ฝากร้านน้อง

ร้านชื่อบลูลากูนอยู่
ตรงลีโดครับ เป็นเสื้อ ขายเสื้อผ้าตาม

อเมริกาใต้มีมาจากบาหลีจะเป็นแน
วเหมือน ทะเลทะเลนิดหนึ่ง

เรื่องน้องเบบีก็เลยพักไว้ก่อน ก็น่าจะ

หลายคนถามนะว่า

ร้องยุค วาย ทู เค ที่เลิกกับภรรยา

แฮปปี้ดี หาเตียงเขาแน่นอยู่ คุณผู้ชม